อีกหนึ่งเรื่องเรื่องราวรถไฟสายโรแมนติกสายน่ารักของญี่ปุ่นนะคะ
ใครยังจำเรื่องราวกันได้เป็นรถไฟที่ให้บริการนักเรียนหญิงคนหนึ่งเพียงแค่คนเดียว
บอกว่ามารับวันละสองเที่ยวเวลาเข้าเรียนกับเลิกเรียนเท่านั้น
ล่าสุดน้องคนนี้เรียนจบแล้ว รถไฟสายนี้ก็เลยต้องปิดให้บริการค่ะ
จำกันได้หรือเปล่าเรื่องราวรถไฟญี่ปุ่นนะคะ
เดินรถรับส่งผู้โดยสารที่เป็นนักเรียนหญิงเพียงคนเดียวจนจบการศึกษา
โดยรถไฟจะจอดที่สถานีนี้วันละสองครั้งตามเวลาไปกลับของโรงเรียน
ก็เป็นเรื่องราวที่แชร์กันบนโลกโซเชียลอุ้ยโรแมนติกน่ารักจังเลย
เปิดเผยว่าทางการรถไฟได้ประกาศปิดการเดินรถสถานีคิวชิราทากิเป็นที่เรียบร้อย
เนื่องจากฮาราดะคณะหรือคานะจัง ผู้โดยสารคนเดียวแล้วก็คนสุดท้ายได้สำเร็จการศึกษาแล้ว
ถือว่าเป็นการปิดตำนานสถานีรถไฟคิวชิราทากิที่เปิดมายาวนานกว่า หกสิบเก้า ปีค่ะ
พิธีปิดเนี่ยผ่านไปแล้วนะคะ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
มีผู้ที่รู้ข่าวการปิดสถานีมาร่วมงานกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง
ชาวเมืองก็ช่วยกันจัดงานอำลาสถานีรถไฟแห่งนี้
ทั้งตั้งเต็นต์แจกขนมของว่าง มีมันเผา มีนมขวด
ให้กับผู้ที่มาเยี่ยมเยี่ยนสถานีในวันปิดสถานีนะคะ
พร้อมทั้งเขียนป้ายขอบคุณสำหรับ หกสิบเก้า ปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ